แต่พูดถึงเรื่องความเชื่อมันก็ยังมีอีกอยู่ดีแหละนะคะ
ชาวบ้านที่ขอนแก่นเขาไปขุดพบพระพุทธรูปอายุกว่าร้อยห้าสิบปี

พอขุดพบขึ้นมาได้เท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็แห่ไปกราบไหว้หวังจะขอโชคขอลาบเหมือนกัน
ไปที่บ้านโคกน้อยหนองแสงตะบนพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
ชาวบ้านหลายคนเนี่ยก็เอาจอบเอาเสียมไปช่วยกันขุดหาพระ
อยู่ใกล้กับต้นหนามพรม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมีจอมปลวกเกาะอยู่สูงกว่าสองเมตรนะคะ โอ้ใหญ่มาก
พอช่วยกันขุดแบบนี้มองดูสิมันต้องขุดลงไปลึกมากเลยนะคะ
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะสีแดงเนี่ยค่ะ
ก็คือพระพุทธรูปที่มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรเลยนะ
หน้าตักกว้างเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
เป็นลักษณะนั่งสมาธิมือขวาทับมือซ้าย

มีรอยคราบน้ำตาไหลเป็นทางยาวประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ

แล้วก็คาดว่าน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี
ก็เลยอันเชิญมาปฏิสถานไว้ที่สาราปฏิบัติธรรมของ

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่

เป็นวัดเก่าแก่ที่เป็นที่เคารพสัทธาของชาวบ้าน
ก็อยู่กันสงบร่มเย็นมาโดยตลอดล่ะค่ะ
จนกระทั่งมีเจ้าอาวาสรูปหนึ่ง

ปรากฏว่าพระพุทธรูปองค์นี้ก็หายไป

แต่หลังจากนั้นค่ะมีชาวบ้านคนหนึ่งเคยบวชเคยเรียนมา

อยากจะให้ผู้ใหญ่บ้านพาชาวบ้าน
ไปขุดพระพุทธรูปที่หายไปหน่อย
ขึ้นมาจากหลุมฝังดินที่อยู่ใกล้กับจอมปลวก
แล้วก็อยู่ใกล้กับต้นหนามพรมที่บอกนี่แหละ

ก็พบตามที่ว่านี้จริง

จึงเป็นที่มาของพระพุทธรูป
ที่มีคนมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
แต่ขอแล้วได้หรือเปล่า

ไปกันที่วัดกันเยอะแล้วก็ไปช่วยกันนะครับ

เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนในชุมชนด้วยนะคะ